ยาก็อยากให้คุยกันเคลียร์กันแล้วอย่าเอาลูกไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้
เพราะเหตุการณ์ต่อไปนี้มันสลดใจสะเทือนใจมาก
คือสามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันเพราะว่าภรรยาจับได้ว่าสามีแอบมีกิ๊ก
ทะเลาะระหองระแหงกันมานานเคยทำร้ายร่างกายเคยแจ้งความก็มี
แต่ล่าสุดฝ่ายภรรยาเหมือนหอบผ้าหอบผ่อนออกมาจากบ้าน
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยต้องขับรถพาลูกชายไปมอบตัวเรียนชั้นมหนึ่ง
แต่ทะเลาะกับสามีอยู่นะพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บสามีขับรถตามไป
เอาปืนยิงภรรยาบาดเจ็บสาหัสเอาปืนยิงลูกเข้าที่หน้าผากเสียชีวิต
ตอนแรกเขานึกว่าภรรยาเขาเสียชีวิตด้วยสุดท้ายเอาปืนกระบอกเดียวกันจบชีวิตตัวเองตามไปเป็นศพที่สาม
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงเรียนชื่อดังกลางเมืองชนบุรีต่อหน้าต่อตา
นักเรียนเยาวชนคุณพ่อคุณแม่ที่พาบุตรหลานไปมอบตัว
เข้ามหนึ่ง ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ กลายเป็นว่าศพของสองพ่อลูกนอนอยู่เคียงข้างกัน ค่ะ
ฝ่ายพ่อที่เสียชีวิตและเป็นผู้ก่อเหตุคือนายอนุชาอายุห้าสิบปี
เอาปืนเก้ามอมอยิงขมับซ้ายตัวเองทะลุขวาเสียชีวิตนอนจมกองเลือด
เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในโรงเรียนชนราชดรอำรุงจังหวัดชนบุรี
มีปืนอยู่ข้างศพเขา
แล้วใกล้กันภาพสลดใจคือลูกของเขาอายุเพียงสิบสามปี
เด็กชายคนนี้อายุสิบสามปีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างพ่อ
โดนพ่อยิงเข้าที่หน้าผากเหนือคิ้วนอนเสียชีวิต
แล้วที่มันสะลดใจยิ่งกว่านั้นคุณผู้ชม
น้องคนนี้เรียนเก่งมากเคยได้รับรางวัลเหรียญทอง
อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ป หนึ่ง ถึงป สาม เมื่อปี สองพันห้า
อนาคตอีกไกลและกำลังจะมอบตัวเรียนม
แล้วมาถูกพ่อยิงเสียชีวิต
โรงเรียนเขามีการโพสต์ภาพแสดงความเสียใจ
คนที่ชนบุรีเองก็มีการโพสต์ภาพแสดงความเสียใจ
กับการจักรไปของน้องคนนี้เพราะว่าเขาเก่งเหลือเกิน
อีกหนึ่งคนที่โดนยิงก็คือ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นแม่ของน้องที่เสียชีวิต
ชื่อว่าคุณอริสราอายุสี่สิบเก้าปี
แต่เขาบาดเจ็บสาหัสคนนี้
ถูกยิงเขาที่ลำตัวที่แขนหลายนัด
แล้วก็มีคนช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
วันที่เกิดเหตุเล่าแบบนี้วันที่เกิดเหตุคือ

แม่ขับรถพาลูกชายไปมอบตัวเดี๋ยวจะเรียนชั้นมหนึ่งแล้ว
หลังจากนั้นฝ่ายสามีขับรถตามมามีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ฝ่ายสามีเอาปืนยิงเข้าใส่ภรรยาก่อนหลายนัด
แล้วคิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็หันกระบอกปืนไปยิงลูกชายจบอีกหนึ่งชีวิต
แล้วก็ยิงตัวเองตามอีกหนึ่งชีวิตเป็นศพที่สาม
เขาเข้าใจอย่างนั้นว่าทุกคนเสียชีวิตแล้ว
เขาก็เลยฆ่าตัวตายตามไปนะครับ
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคุณครูอยู่ในเหตุการณ์
คุณนัทธวุฒิมหากันเป็นครูในโรงเรียนบอกว่า
เขานี่แหละเป็นคนโบกรถพาคนเจ็บไปโรงพยาบาล นะฮะ
แต่ว่าก่อนที่จะพาไปโรงพยาบาลแต่ตัวเขาเป็นคนโบกรถ
ให้คนเจ็บเนี่ยพาเข้าไปจอดเข้าไปเดินในอาคาร

พอเดินเข้าไปปุ๊บได้ยินเสียงดังขึ้นมาหลายนัดเสียงปืน
ตอนแรกคิดว่ามีคนจุดประทัดไล่นกคุณผู้ชม
จนกระทั่งมีคนตะโกนว่าเฮ้ยมีคนยิงกันคนยิงกัน
ก็รีบวิ่งไปดูเห็นฝ่ายผู้หญิงฝ่ายแม่ของเด็ก
พยายามจะบอกว่าช่วยลูกให้หน่อย

เพราะว่าแม่เองพยายามจะคลานไปหาลูก
แต่ว่าเหมือนว่าหมดสติไปซะก่อน
แล้วลูกเองก็จากไปด้วยฟังเสียงคุณครูครับ

เขาตะโกนลงมาบอกว่ามีคนยิงกัน

ผมก็เลยมาตรงที่เกิดเหตุมาดู
ก็พบ คนนอนอยู่สามคน นะครับ
แล้วก็ผมก็โทรเรียกรถพยาบาล
ของพ่อกับน้องเนี่ยก็คือเหมือนกับ
คือหมดสติไปแล้วเหมือนกับไม่ไม่มีปฏิกิริยาอะไร
แต่ว่าแม่ยังยังพูดได้อยู่
แม่เขาก็ยังบอกว่าให้ดูลูกให้หน่อยดูลูกหน่อย

เพิ่งเพิ่งจะโบกรถให้เขาจอดเอง

จากคุณครูตกใจทุกคนที่ไป

ภรรยาจับได้ว่าสามีเขามีกิ๊ก

เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาทะเลาะกัน

นะฮะแล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดสามีแล้วก็เก็บเสื้อผ้าพาลูกชายหนีไปอยู่ที่ระยองแล้วก็เตรียมที่จะขอหย่ากันแต่ฝ่ายผู้ชายรู้ว่าเนี่ย เมื่อวานเนี่ย เขามาจากระยองพาลูกมามอบตัวไงต้องเข้ามหนึ่งเขารู้เขาก็เลยตามมานะเขาตามมาคุณผู้ชมมาดักรอแล้วเห็นว่าอะมาแล้วใช่ไหมเมียกับลูกมาลงมือก่อเหตุเลยนะฮะเราต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่ง
แล้วลูกชายอนาคตอีกไกลมาก เรียนเก่งมากไม่น่าจะเอามาจบชีวิตกับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่เลย นะครับถ้ามีปัญหากันก็อย่า ตัดสินด้วยความรุนแรง นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ นี้ค่ะ อืม ค่ะ